ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุรถชนกันที่จังหวัดเชียงราย
ชนกันสามคันอืมนะฮะแต่ปัญหาก็คือว่ารถคันหนึ่งเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นภูมิกับการระดับภูมิกับการของสพแห่งหนึ่ง
แล้วตอนที่ลงมาเจรจากับคู่กรณีเนี่ยไปขู่เขาประมาณว่า
อย่างนี้ต้องใช้ปืนไหมนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะฮะ
กันหมดอะทำไมอะ ทำไมเหรอ?
ยากเหรอ ยากเหรอ ครับถามว่ายากเหรอ ครับ
มีประกันอะ ก็ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรพี่ ไม่ได้

คุยได้ครับ คุยได้ครับ น้องคุยได้ อยากใช้ปืนเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกค่ะเดี๋ยวเรียกประกัน พี่พูดอย่างนั้นพี่เป็นนายตำรวจผู้ใหญ่ มีครับปืน

แต่ตอนแรกเนี่ยอย่างที่ท่านฟังครับท่านผู้ชมครับ

แต่ทีเนี้ยคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะ
แล้วที่เชียงรายกำลังพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ
คันที่ลงมาแล้วก็พูดลักษณะจะให้ใช้ปืนไหมอะไรเนี่ยนะครับ
ของตำรวจนะฮะไปชนกับรถกระบะคันหนึ่ง
ชนรถกระบะซึ่งรถกระบะคันนั้นเนี่ย
คนขับเป็นภรรยาของตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
เขาจอดติดไฟแดงอยู่ กระบะคันนี้นะครับ ก็เลยไปชนต่อกับกระบะคันหน้า
ซึ่งเป็นรถอัยการคุณเขียนมาสอน มีผู้กำกับการ มีเมียร้อยตำรวจเอก และอัยการ
แต่พอลงมาเคลียร์กันเรื่องประกงประกันใครชนใครคันสุดท้ายก็ไปชนเขาก่อนใช่ไหมเนี่ย
พี่แกลงมาแกก็เป็นอย่างเงี้ย นี่ฮะ ร้อยเวรสภ.เมืองเชียงรายนะครับมาที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ตามคลิปแล้วครับตำรวจคนนี้นะฮะระดับผู้กำกับการนะครับพูดจาลักษณะ ข่มขู่
บอกจะให้ใช้ปืนไหมแล้วก็มีปืนนี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนบายพาสสี่แยกสุรชการตำบลฝั่งหมิ่นอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ
สามทุ่มเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบความชัดเจนความคืบหน้าต่างๆให้ นะคะ
พี่แกก็ไปเลยไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ยส่างหรือยังก็ไม่รู้
เขาเมาเหรอ อาจจะสั่งแบบ น้ำแดงน้ำเขียว อะไรพวกนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน